ตอนนี้เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันเลยนะฮะ
ขณะที่มวลชนคณะราษฎรแล้วก็คนรุ่นใหม่นนท์เนี่ยนะครับ

จากอนุสาวรีประชาธิปไตยไปรัฐสภาเกียรติกายนะครับ
เพื่อจะยื่นหนังสือแสดงจุดยืนต่าง
ทีมข่าวของเราคุณสิริวัณรักษัตริย์
รอรายงานอยู่ที่นั่นนะฮะติดตามได้จากเธอนะฮะ

ตอนนี้นะคะขบวนของกลุ่มราศดรแล้วก็กลุ่มคนรุ่นใหม่นนทบุรีค่ะ
เคลื่อนตัวออกจากอนุสาวรีประชาธิปไตย
ตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ

เป็นแก่นำในการเดินหัวขบวนในวันนี้ค่ะ
มวลชนที่ มาร่วมในการเดินวันนี้นะคะ
ก็ได้มีการถือป้ายสัญลักษณ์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
เกียรติกายถึงอาคารรัฐสภาค่ะ รวมระยะทางทั้งหมดนะคะ
ก็เป็นระยะทางเก้ากิโลค่ะ ข้อเรียกร้องของกลุ่มราศดรที่ย้ำในวันนี้นะคะ
ก็คือที่ไปยื่นจดหมายถึง ประธานรัฐสภาในวันนี้ค่ะ
ก็คือ เรียกร้องให้รัฐธรรมนูลนะคะ
ต้องมาจากประชาชนค่ะ ข้อสองนะคะ
สวที่อยู่ในรัฐสภาตอนนี้นะคะจะต้อง หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ออกจากรัฐสภาไปค่ะ
ส่วนข้อเรียกร้องที่สามนะคะก็คือ การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ
จะต้องแก้ไขทั้งหมดค่ะไม่ให้แก้ไขรายมาตราค่ะ
ซึ่งเป็นจุดยืนแล้วก็เป็นข้อเรียกร้องสามข้อที่ทางกลุ่มราศดรนะคะ
ได้ วางเป้าหมายไว้นะคะเพื่อที่จะไปยื่น จดหมายที่รัฐสภาค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ถึงแยกอุรุพงศ์แล้วนะคะคาดว่าอ่า
น่าจะเวลาสิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะกลุ่มราศดรน่าจะเดินทางถึงรัฐสภาค่ะ
แล้วก็หลังจากสิ้นสุดการเรียกร้องที่รัฐสภาแล้วนะคะเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
ก็จะไปร่วมกิจกรรมที่สกายวอล์กตรงแยกประทุมวันค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกอุรุพงศ์ค่ะ